นี่อันนี้เนี่ยจริงก็เตรียมจะซื้อระเบิดปิงปอง
ซื้อมาแล้วแหละ เอามาไว้เตรียมจะไล่หมูป่าเตรียมจะจุดซื้อมาแล้วมาเตรียม
แต่ทีนี้คุณผู้ชมมันมีช็อตที่หยิบมาเล่น
ไอ้ที่เบลอนั่นแหละค่ะหมอบอกว่ายังไง
ทำใจนะ อาจจะต้องตัดขาแหละ
ตอนนี้อาการนี่คือสาหัสอยู่เลยนะครับ
เห็นรถกู้ชีพที่มาถึงเอาเปิดท้ายรถมา
ท้ายรถที่นั่งอยู่มาเนี่ยนะคะคือนายสุภกฤษกองกุณะอายุ ยี่สิบสาม ปี
นี่ตอนมาถึงโรงพยาบาลร้องกวางจังหวัดแพร่แล้วค่ะ
เพราะว่านายสุภกฤษได้รับบาดเจ็บระเบิดปิงปองระเบิดใส่ข้อเท้าซ้าย
เป็นแผลเวอะเลยนะคะข้อเท้าเกือบขาด
แล้วหมอก็ต้องรีบทำแผลแล้วก็ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลแพร่
ไม่ใช่แค่เจ็บคนเดียวนะคุณผู้ชม

ยังมีคนเจ็บอีกคนนึงค่ะ
ก็คือนายธนกรดวงจิตอายุยี่สิบปีเจ็บตรงหน้า
เนื่องจากโดนสะเก็ดระเบิดหมอก็ต้องผสมพยาบาล
พอปฐมพยาบาลเสร็จอนุญาตให้กลับบ้านได้
ตอนแรกเป็นข่าวออกมานะก็นึกว่าใกล้ถึงเทศกาลลอยกระทง
ทำผู้ทำประทัดอะไรหรือเปล่า ไปตรวจสอบเนี่ยเกิดจากระเบิดปิงปอง ไม่ใช่
แต่บ้านนี้เขาบอกว่าอย่าเพิ่งว่านะ
ว่าเอาระเบิดปิงปองไปใช้ในการทำร้ายใครหรือใช้ไปตีกับใคร
แต่ที่บ้านต้องเตรียมระเบิดปิงปองไว้เพราะมันจำเป็น
ใช่ก็อย่างที่บอกไงว่าเดี๋ยวจะต้องเอามาใช้จุดไล่หมูป่า
เพราะหมูป่ามันแอบมากินข้าวโพดในสวน
แล้วทีนี้เราไปถามแม่นะแม่ให้ข้อมูลนี้มา
ตอนที่เกิดเหตุแม่ได้ยินแล้วล่ะเสียงบึ้ม
รีบออกมาดูเห็นเป็นควันกระจายอยู่เต็มเลย
ก็ต้องรีบอุ้มลูกชายคนโตลูกชายคนโตเนี่ยเดินไม่ได้พูดไม่ได้นะคะ
เป็นผู้พิการต้องอุ้มมาออกจากบ้าน
แล้วก็เปิดประตูระบายเปิดหน้าต่างระบายเอาควันต่างออกไป
แล้วเพิ่งรู้ว่าเอ้าลูกคนเล็กเนี่ยได้รับบาดเจ็บนี่นะ
ทีนี้ก็เลยต้องรีบแจ้งกู้ชีพกู้ภัยให้มาช่วยเหลือค่ะ
แล้วก็ถามแม่เหมือนกันแม่แม่แล้วทำไมไม่เก็บให้ดีอะ
ซื้อระเบิดมาจะมาจุดไล่หมูป่าระเบิดปิงปองเนี่ย
แม่บอกว่าโหก็ลูกสิชอบเอาไปจุดเล่นนี่เกือบได้รับบาดเจ็บ
ระเบิดกางเกงเกือบขาดอันนั้นก็เคยเคยเจอแล้วรอบนึงนะ

ลูกอย่าไปหยิบมาเล่นนะเดี๋ยวมันอันตรายมากเลย
แต่สุดท้ายรอบนี้ค่ะเตือนแล้วแต่ก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นค่ะ